ชุดคุณนี่ถ้ามีกะทิกับน้ำแข็งใสก็หวานเย็นเลยนะ
มันก็ต้องมีสีสันนิดนึง

คุณก็มีเหมือนกันสามสีสี่สีเหมือนกันเนี่ย

วันศุกร์อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขด้วยต้องทำยังไง
ไม่ยากเลยหยิบมือถือของคุณผู้ชมมานะคะ
จากนั้นตั้งใจดูรายการของเราให้ดี
เตรียมตอบคำถามง่ายง่ายที่สุดเลยนะคะ
จะถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่า
ข่าวที่จะมีภาพปฏิมากรรมนี้ขึ้นมา
ทำจากมีดค่ะ อยากจะถามคุณผู้ชมว่าทำจากมีดกี่เล่ม เอานับ นับเลย นับเลยกี่เล่ม
แต่อย่างนี้ไม่ต้องนับให้เสียเวลา

คุณติดตามรายการคู่กัดสะบัดข่าวยาวไปเรื่อย

มีเฉลยแน่นอนตั้งใจชมให้ดีนะคะ
แล้วก็รีบตอบมาทางไลน์หน้าจอตรงนี้อย่าลืมติด
ห้าท่านที่ตอบถูกตอบไวที่สุดก็จะได้รับของรางวัลไปเลย

อย่างที่บอกไงรีบแอดไลน์กันไว้ก่อน

และแน่นอนฮะห้ากันยายนนี้กับรายการใหม่แกะกล่องของเรา
นี่นี่เลยครับเปิดปากกับภาคภูมิ
รายการนี้เนี่ยจะคุยกันแบบสดเลยนะ
เพื่อเปิดปากเปิดความจริงกับการเจาะลึกทุกเรื่อง
และจะมีการเชิญคนในข่าวนี่แหละ
มาเปิดปากเพื่อแลกเปลี่ยนร่วมถกเถียงและมาเล่าความจริง
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังรับดูกันแบบสด
ใช่ค่ะโดยมีพี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์
คนข่าวตัวจริงของไทยรัฐทีวี
มานั่งโต๊ะเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์
ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
นาทีเต็มคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามด้วยนะ
เปิดปากตอนแรกวันจันทร์ที่ห้ากันยายน

ส่วนรายการของเราก็เขยิบเวลาขึ้นไป
เป็นบ่ายสองครึ่งเจอกันแบบนี้นะ
แต่ตอนนี้สิคะสิ่งที่ชาวจีนและเวียดนาม

ช่วงข่าวก็มีการรายงานถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
เจ้าหมาอ้อนนี่มันไม่อ่อนเลยนะ
จริงค่ะดูเหมือนมันจะอ่อนแต่มันไม่ยอมอ่อนสักที
ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง

ไปดูภาพเหตุการณ์ความเสียหายกันค่ะ

บรรยากาศนี้แหละเกิดขึ้นนะคะ
เขารายงานว่าพายุโซนร้อนหมาอ้อน
พัดขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศแล้ว
โดยทางการจีนประกาศเตือนภัยระดับสี่นะคะ
เนื่องจากว่าอิทธิพลของพายุ ลูกนี้ทำให้ฝนตกหนัก我现在呢是在海口市的 金龙路 野鹅花 โอ้ โห

เขตปกครองตนเองกว่างศรีจ้วง
แล้วก็ทางตะวันตกของมณฑลยูนนาน

แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดดินโครนถล่มด้วย

จีนได้ประกาศระงับบริการเรือข้ามฟากในช่องแคบหย่งโจ
และบริการที่ท่าเรือสามแห่งในนครไหโข
เมืองเอกของ มณฑล ไหหลำทางตอนใต้ของประเทศไปแล้วนะคะ这 也是今年。 ครับ
ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนนะฮะ

เตรียมขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลมสูงถึง

ที่บริเวณชายฝั่งเมืองเป้าหมิง

แล้วจากนั้นเนี่ยก็อ่อนกำลังลง
ขณะที่เคลื่อนตัวผ่านเมืองเม่าหมิงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ด้วยความเร็วประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็เข้าสู่เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงนะครับ
แล้วก็อ่อนกำลังลงอีกอย่างช้า
แต่มันก็ยังส่งผลกระทบทำให้เกิดลมพายุที่รุนแรงแล้วก็มีฝนด้วยคุณชิสา

ซึ่งทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นนะฮะ
ระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งแล้วก็ไหหลำเนี่ย
เผชิญลมแรงพร้อมด้วยพายุฝนพัดถล่ม
คาดว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะอ่อนกำลังลง
เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ภูมิภาคกวางศรีมณฑลยูนาน
และภาคเหนือของทางเวียดนามครับ
แล้วล่าสุดของล่าสุดนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยนี่แหละออกประกาศพายุหมาอ้อนฉบับที่สิบเอ็ดว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว ตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ลาวใกล้ บ้านเราขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อืมอืม ครับ
ผลกระทบโดยตรงกับไทยนะพูดถึงชื่อบ้างไหมคุณชนะ ก็ดีเหมือนกันหลายคนงงเอ๊ะชื่อ
หมาอ้อนหมาอ้อน มัน ไม่อ่อนเลยนะ แต่ไอหมา อ้อนเนี่ย อ่าหมา อ้อน เออมันไม่ อ่อน
มันมันมีความหมายไหม มันหมายถึงอานม้า นะเป็นภาษาจีน ครับ
ซึ่งเป็นชื่อภูเขาในฮ่องกงเนี่ยแหละค่ะหมาอ้อนเนี่ยโอ้โห แต่หมาอ้อนไม่
ไม่อ่อนเลยนะจ๊ะเพราะว่าทำให้คนบาดเจ็บหนึ่งรายในฮ่องกงนะ
อีกสามรายก็บาดเจ็บกันอยู่ที่ฟิลิปปินส์ประชาชนหลายพันคนก็ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนด้วย
อะเล่าสู่กันฟังเพราะว่าค่ะคุณ คำถามสำคัญขออีกนิดเดียวแล้วกันคุณชิสาช่วยอธิบายนิดนึง
มันจะมีผลมาถึงไทยไหมถามจริง มันไม่ได้มีผลโดยตรงความหมายคือพายุลูกนี้มันไม่ได้พัดเข้าประเทศไทยตรงตรง
ไม่ได้มีศูนย์กลางในเมืองไทยแต่ว่าพายุเนี่ยนะคะมันก็คือการรวมของลมฝนต่าง
ที่ดึงเอาจากพื้นที่ต่างต่างโดยรอบอะซึ่งลมเนี่ยมันก็จะพัดผ่านประเทศไทย อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยลมที่มันเคยพัดเอื่อยมันก็จะถูกพัดแรงขึ้น
มันก็จะเป็นผลกระทบทางอ้อมแบบนั้น นั่นแหละครับอธิบายให้ฟังกันแบบนี้เราเลยต้องมาเล่า
อาจจะเป็นดูเหมือนว่าข่าวไกลเราหน่อยแต่มันมีผลกระทบกับไทยนิดนึงนะ
ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกันให้ดีด้วย พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลก็มาดูเรื่องข่าวลวงข่าวเท็จกันหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกข่าวที่หลอกให้ไปลงทุน เยอะเลย
มันมีอยู่ข่าวหนึ่งที่บอกว่าลงทุนเพียงพันเดียวแต่ได้เงินตอบแทนสูงถึงสองหมื่นห้า
จริงเหรอไปตรวจสอบกันหน่อยครับ
เอาก็บอกไว้ก่อนไม่จริง อะไรที่มันได้เกินงามเกินจริงน่ะ มาอีกแล้ว
ต้องเช็คให้ดีเลยครับ อะใครที่ได้เห็นข่าวนี้ที่เกี่ยวกับ ค่ะ
การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดโอกาสให้ลงทุนเพียงน้อยนิด
หนึ่งพัน บาท ได้ผลตอบแทนสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
บอกเลยอย่าแชร์ และอย่าไปทำตามเขา ค่ะ เออ
ได้ออกมาประกาศเตือนรวมไปถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเตือนด้วยว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมครับ
เพราะว่าทางตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้มีนโยบายในการลงทุนแบบนี้
ประชาชน คือถ้าทำตามเขาอะไป เที่ยวกดลงกดลิงก์ตามเขาอะ ค่ะ อืม
เขาได้ข้อมูลไปเนี่ยเอาไปแฮ็กข้อมูลของเรา
แล้วเผลอเข้าถึงบัญชีเงินของเราได้เนี่ยยุ่งเลยนะ
เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตาม
โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็ติดต่อ
แล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์

ก็เวลามีใครมาชวนลงทุนหรือเห็นลิงก์ข่าวในลักษณะแบบที่เชิญชวน
ว่าลงทุนน้อยแล้วได้กำไรเยอะเนี่ยขอให้เอกใจไว้ก่อนว่าน่าจะหลอกนะ
เพราะว่าไม่มีการลงทุนไหนเราคิดว่าลงนิดนึงแล้วได้เยอะมหาศาลขนาดนั้น

มาถึงเรื่องราวของการเก็บเงินแบบที่คิดว่าน่าจะปลอดภัย
คุณเก็บที่ไหนเวลาคุณได้เงินมาแล้วอยากจะแบบเก็บให้มัน
เก็บไว้ในธนาคาร

ธนาคารก็ดีเขาก็เก็บให้ปลอดภัยมีดอกบ้งดอกเบี้ยกรุบกริบกันไปนะ
แต่ว่าสองผัวเมียเนี่ยเขาไม่เก็บเงินที่ธนาคาร
เขาซ่อนเอาไว้ที่ฝ้าเพดานบ้าน

มันศูนย์สลายไปเพราะว่าหนูคาบไปทำรังค่ะ

เราก็เลยจำลองขึ้นมาเป็นอินโฟกราฟิกสวย
ว่าเอาเงินไปเก็บไว้บนฝ้าเพดาน

หนูหนูเอาไปแล้วค่ะคุณชนะ

หมู่หนึ่งตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะ

เงินเราอุตส่าห์ซ่อนไว้ก็กะว่าจะได้เยอะไง

เจ้าของเงินคือคุณพัสราสอนประสิทธิ์อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ

คือทั้งสองเนี่ยแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะ

เก็บเงินไว้ที่ฝ้าเพดานเนี่ยสามหมื่นเก้าพันบาท

ว่าจะเอาเงินไปเปลี่ยนกระบะรถยนต์

ก็เก็บไว้ตรงนั้นก็กะว่าจะได้ไม่ต้องไปหยิบเอาบ่อยไงคุณชนะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ค้นหานะคะว่า

ไปดูหน่อยค่ะว่าเงินอยู่ไหนกัน

หนู หนูขโมยเงินจริงๆเหรอ โอ้โห แฟนเพจดู แฟนเพจแฟนเพจดู เนี่ยค่ะ นี่นะ อ่าดู
นี่นี่นี่นี่ ใครว่าเล่นๆนะเอา นั่น โอ้ โหมันเอาแบงค์ห้าร้อย เลยนะ ผมไม่ได้พูด เล่นนะ
มาเลยอะ ใช่ใช่มันผมเอามีแต่แบงค์พันนะ ครบแล้ว ไหนไหน อันนี้อันนี้ส่วนที่ กินทั้งหมด
หนูยังไม่ได้กินคือหนูหอบมาสองหมื่นกว่าบาทมันยังไม่แท้ ครบแล้วสามหมื่น เดี๋ยวคืนเจ้าของนะครับ ที่มารับ สามหมื่นกว่า
โอ้โห เนี่ยยังดีนะได้ครบอะ ได้กลับคืนมานะ เออ ใช่ สามหมื่นนะ
กลับมาเต็มเต็มแล้วก็ไม่ขาดไม่วิ่นด้วยยังอยู่เต็มใบดี ยังดีหนูมันฆ่าไป
ถ้าไปเจอปลวกกับผมบอกเลยไม่เหลือนะ นั่นน่ะสิคะถือเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะต่อไปจะเก็บเงินอะไรเนี่ย
ก็หาที่ที่มันมิดชิดและปลอดภัยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเก็บแบบนี้มันก็เสี่ยงแหละ
ที่จะสูญหายและเสียหายได้อันนี้ถือว่าโชคดีนะ ยินดีกับพี่ด้วย
แต่ว่าดิฉันว่าคุณพี่ต้องเสียเงินทำฝ้าเพดานใหม่ เออสุดท้ายนะ
ก็ฝ้าทะลุหมดเลย ได้เงินคืนแต่ก็ต้องไปซ่อมฝ้านิดหนึ่ง
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจหนู เอาเงินไป นี่ไงคุณชนะ โดนมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นความโชคดีอย่างนี้บ่อยนะถ้าหนูเอาเงินไปส่วนใหญ่ก็หายไปแหละ
ค่ะ หาย ไปเลย เออเหรอหายไปลับไม่กลับมาเลย นะ เท่าที่เคยเห็นนะเท่าที่เคยเห็นนะ
คืนก็ไม่ได้หรอกเท่าที่เคยเห็นนะ ทำใจไปนะ คุณผู้ชม
ใจจริง มาในเรื่องของคำถามเราเลยผมจะบอกว่าข่าวนี้จะเฉลยว่าคุณผู้ชมจะตอบถูกหรือตอบผิด
ปฏิมากรรมที่มีมีดมากมายหลายเล่มสรุปมันมีกี่เล่มแล้วมันสวยงามขนาดไหนไปดูพร้อมกันฮะ
โอ้โห เอาเอาเอานี่นี่เดี๋ยวให้ดูขั้นตอนการทำกว่าจะมาเป็นแบบที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ไม่ใช่งานง่าย
ค่ะ แอบบอกนิดเดียวเฉลยอยู่ในนี้นะ รอดูนะรีบ add ไลน์ไทยรัฐไว้ได้แล้วรีบตอบมาว่ามีมีดกี่เล่ม อ่า ค่ะ
นี่คือเทวทูตแห่งคมมีด Knife Angel เป็นผลงานประติมากรรมของศิลปินที่ชื่อว่า เอลฟี่ แบรดลีย์ เป็นไงสำเนียงฝรั่งผม อ่า นี่ โอ้โห
ฟัง ซะจน ฟังซะจนลืมต้นฉบับเลย ลิ้นแทบ จุกปาก อ้าวเขาใช้เวลาในการสร้างผลงานชิ้นนี้นานถึงสองปี
ได้รับการบริจาคมาจากสถานีตำรวจทั่วอังกฤษและเวลส์ค่ะ
ซึ่งมีดบางเล่มนะมีการสลักชื่อผู้เคราะห์ร้ายเอาไว้ด้วย แบรดลีย์บอกนะคะว่าหลังจากที่ได้รับบริจาคมีดเหล่านี้มาแล้ว ทีมงาน โอ้ อืม

ก่อน เพื่อให้มั่นใจว่ามีดเนี่ยมันจะไม่ไปบาดไม่ไปทำร้ายใคร โอ้ใช่
จากนั้นก็นำไปทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคทุกชิ้นค่ะ

ติดกันติดกันจนเป็นลักษณะปฏิมากรรมเทวทูตแห่งคมมีดนี่แหละ
โอ้แล้วถามว่าสูงแค่ไหนอะ สักเจ็ดเมตรหนักสิบตันได้อะ ค่ะ
วัตถุประสงค์ล่ะผมเชื่อหลายคนสงสัย

นี่ฮะเขาทำมาเพื่อหวังว่าผู้คนที่พบเห็นผลงานของเขา
จะตระหนักและรู้ถึงปัญหาและภัยที่เกิดขึ้นจากอาชญากรรม
เป็นเรื่องที่ไม่สามารถละเลยได้จริง
มีดนะครับคุณผู้ชมเป็นแสนเล่มแล้วถูกใช้จนให้เกิดคดีความ
มีคนเสียชีวิตมาแล้วเห็นแล้วมันต้องตระหนักแล้วนะ
ว่าความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกที่จริง

แล้วถ้าทุกคนตระหนักรู้ได้เนี่ยมันจะช่วยลดเหตุการณ์น่าเศร้า

จริงค่ะปฏิมากรรมนี้ก็ถือเป็นเครื่องเตือนสตินะคะ
ทางเพจเบาสมองเขาก็นำมาแชร์เราก็เห็นว่าน่าสนใจนำมาฝากกัน
แล้วก็หวังว่าแฟนที่น่ารักของเราจะตอบถูกกันหลายคนเลย
อย่าลืมนะแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่กำลังมองหาเมนูแซ่บ

คือแค่นึกก็คือน้ำลายสอแล้วคุณผู้ชม

เมนูส้มตำพวกยำพวกอะไรพวกนี้แซ่บเท่านั้นจริง
จะพาคุณผู้ชมไปทานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ชื่อร้านว่าผัวสั่งเมียตำ

บอกเลยว่าไม่ธรรมดางั้นไปติดตามพร้อมกันในช่วง
สบัดรอบกรุง พาคิง

อีสานที่อยู่ตรงแถวแถวพระรามห้าร้านนี้
มีชื่อว่าผัวสั่งเมียตำบอกไว้ก่อนเลยนะว่าร้านนี้เรากลับมาเป็นรอบที่สองแล้ว เพราะว่าพี่สาวเราอยากกินส้มตำแบบนัวๆเราเลย
นะนำร้านนี้มา ดูหน้าตาของนางสิทุกคนมันน่า ก็
กินมากแซ่บๆนัวๆต้องยกให้ร้านนี้เขาเลย โอ้โห น่ากินน่าทาน เป็นไงคะ เมนูน่าทานบรรยากาศน่าไปจริงๆเลยค่ะย้ำชื่อร้านอีกที จริงของคุณชิสา
ผัวสั่งเมียตำอ่า

อาเก๋ทีเดียวร้านนี้
ตั้งอยู่แถวถนนพระรามห้าตะมนต์บางบัวทอง

ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเหมือนกัน

คนที่ชอบรสชาติจัดจัดรสชาตินัว

คุณจะดื่มดำกับบรรยากาศที่มันร่มรื่น

มีสารากลางน้ำให้นั่งทานข้าวไปชมวิวไป
แล้วก็อร่อยไปกับเมนูอาหาร
ซึ่งแต่ละเมนูเขาก็มีหลายอย่างที่ตอบโจทย์

อย่างเช่นตำไหลบัวกุ้งสด

รวมถึงเมนูของทานเล่นที่คุณชอบกิน

น้ำเก๊กหวยน้ำดื่มสมุนไพร

ก็ประมาณหนึ่งร้อยต้นถึงร้อยกลาง
ก็โอเคนะผมว่าสมราคานะ

เอาให้คุณผู้ชมยั่วกันแบบนี้แล้วนะ
ไปไปทานกันถ้ามีโอกาสอยู่

ถวนน เออดีนะแล้วบรรยากาศดีด้วย

เมื่อวานในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ไปนครสวรรค์ไปดูเรื่องการเชิดสิงโตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้เขาจะเชิดเอง นี่ลุ้นอยู่
ดูสิว่าเขาจะเชิดออกมาเป็นอย่างไร

สบัดทั่วไทย

ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ใหญ่หัวหน้าผู้ฝึกสอน
คณะสิงโตฮกเกี้ยน

พี่ใหญ่ครับก่อนที่เราจะเริ่มฝึกซ้อม
ถ้าเป็นมือใหม่แบบผมอย่างนี้ฮะต้องเริ่มจากอะไรฮะ

ปลายเท้านะครับปลายเท้าเนี่ยชี้ไปทางด้านหน้าครับแล้วเราก็ย่อลงไปนะครับย่อลงไปครับ
ไปในลักษณะนี้นะครับให้ขาเนี่ยขนานกับพื้น นะครับเรา ครับ
เอามือเนี่ยยืดออกไปอย่างนี้นะตรงหลังเนี่ยให้เราให้มันตรงตรงแบบนี้เลย บางทีเราก็เก่งๆหน่อยก็หนึ่งธูปดับ โอ้โหคุณผู้ชมยากฮะ โอ้โหต้องจนกว่าธูปจะดับ อันนี้คือท่าแรก โหยากมากครับท่านี้แค่เริ่มก็ยากแล้วนะฮะคือถ้าหลังแบบไม่ตรงอะพอได้
เริ่มทำหลังตรงเริ่มยากครับโอ้ยเอ้ยผมนี่ยอมแพ้เลยครับแค่ท่าแรกก็หอบแล้วฮะ

ท่านี้ผมว่ามีความสวยงามนะเพราะว่าเวลาตวัดเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็จะเป็นเลขแปดนะ ฮะคุณผู้ชมครับ ใช่ ทำไปเรื่อยครับเราก็จะเริ่มจากช้าก่อน
ถ้าเพิ่มความแข็งแรงก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือสะบัด
มันจะมีล็อกเลยครับ ต่อไปคือใส่กับหัวเลยใช่ไหม ใช่
พี่ใหญ่ลองก่อนเลยดีกว่า ครับแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ
อันนี้เราทำแบบอ่อนก่อน เราทำแบบอ่อนก่อน พอเราเริ่มคล่องนะฮะ อ่า ปึ๊บ

นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองโชว์ท่าเลขแปด
เมื่อกี้เอาเบาๆแบบยังไม่ สะบัดก่อนนะ โอเคครับเริ่มเลยฮะ เอาแบบเอา เออครับ อะไป
งัดปากขึ้นอ่าใช่แล้วก็เราไปยังไม่สะบัดก่อนเราไปก่อน
ขึ้นลงเหมือนคลื่นนะฮะแต่พอเราเริ่มแข็งแรงแล้วก็สะบัดแรงๆ
ครับแล้วก็ไปเรื่อย อะพี่ใหญ่ครับพอ step นี้ได้แล้วมีอีก step ไหมฮะ
เราจะทำคู่กับการย่อม้า เราก็ย่อแล้วถือหัวในลักษณะนี้ อะจัดไปครับ
แล้วก็ สะบัดแรงๆเลยครับ
โอ้ยยอมแพ้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับหัดเชิดสิงโตเสร็จแล้วไม่ต้องเข้าฟิตเนสเลยนะฮะ
โอ้โหได้ทุกส่วนจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สเต็ปพอได้แล้ว
ให้พี่ใหญ่โชว์แบบเต็มๆเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อ่าเจอเลยครับ ได้
คือมันมีความสวยงามตรงที่แบบสะบัดแล้วก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวามันมีการโยกที่มีเสน่ห์มากครับคุณผู้ชมครับ
อะต่อไปเป็นลีลาของผีน้อยใช่ไหมครับพี่ใหญ่
มีลีลายังไงบ้างฮะ ครับครับเดี๋ยวให้น้องโชว์ให้ดูเลยก็ได้

คุณผู้ชมมังกรกับหงส์เหรอฮะ นะ

เขาดูแล้วสนใจอยากจะดูคณะสิงโต

เอาละครับและนี่ก็คือคณะสิงโตฮกเกี้ยน

วันนี้ผมจูด้งและสบัดทั่วไทยต้องขอลาไปก่อนแล้ว

ไปเลยครับมาซ้อมกันต่อครับคุณผู้ชมโอ้โห แม่ ทำอะไรก็ทำได้นะผู้ชายคนนี้ อะเดี๋ยวรอติดตามเขาเดี๋ยวจันทร์หน้าก็มาเจอกันแล้ว ยอดเลย จริงๆ อะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บเดียว ช่วงหน้าค่ะคุณชนะ

เอออยู่ดีมันโผล่กลางกรุงเลยอะ

คู่กัดสะบัดข่าว

เล่าถึงเรื่องของอสรพิษร้ายกันบ้างดีกว่า

คุณจะเจองู แล้วเป็นงู ไม่มายังไง

ออกเลย
อออกเลย

She's a beauty queen, not that. You ain't nobody's number two. อยู่ข้างนอก ง่ายอยู่หรอก These men, they should be fighting over.
อ้าว เรียบ้ ร้อยเข้าไปในโหลแบบนี้เดี๋ยว ใส่ แผ่น ยาดอง โอ ค่ะ อะไร
แล้วก็เทเหล้าขาวลงไปเลย โอ้ยคุณโหดร้ายจังเลย
ก็กินกันที่ไหนเหรอไม่เอานะ แซวเล่นแซวเล่น
เรื่องของเรื่องเจ้าของเฟซบุ๊คลายหนึ่งนะฮะในทีมงานอสรพิษวิทยา
เขาโพสต์คลิปนี้ลงในกลุ่มเพจที่ใช้ชื่อว่างูไทยอะไรก็ได้
ทีมงานอสรพิษวิทยาเนี่ยได้รับการประสานให้มาช่วยหน่อย
จับงูเห่าทีอยู่แถวไหนอนุสวรี
อุ้ยอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยนะ
จะไปต่อรถเหรอ เออแถวนั้นรถเยอะด้วย เออ
แต่มันอยู่กลางเมืองคนก็เยอะนะคุณชนะ
ใช่สิครับคุณชิสาเขาก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อประชาชนแถวนั้น
คนแถวนั้นเยอะทีมงานก็ออกไปช่วยกันจับ
พบว่างูเห่าตัวนี้สีดำล้วนเลยนะ
คาดว่าเป็นสายพันธุ์หายากไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน
เรื่องต้นคาดว่ามันน่าจะหลุดมาจากบ้านของนักสะสมงูนี่แหละ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวนะตอนนี้ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
และถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของปล่อยคืนสู่ธรรมชาติฮะหรือจะไปส่งให้กับ สวนสัตว์ ดูแลต่อไป
เพราะมันเป็นงูที่เอาจริงหาดูยากไอ้งูเห่าเราเคยเห็นแต่ดำมาเมี่ยมอย่างเงี้ย

เคยเห็นจริงชาวเน็ตเขาก็สนใจนะเขาบอกไม่เคยเจอจริงแล้วก็อยากรู้
ทีมงานอสรพิษวิทยาให้ข้อมูลด้วยนะว่างูตัวนี้นะคะมันคืองูเห่าดำพ่นพิษ
มันจะชูคอแผ่แม่เบี้ยแล้วก็ขู่ฟ่อเลยอะ แล้วถ้าหากว่าคุณพลาดนะถูกมันกัดแล้วก็
พิษของมันเนี่ยนะจะทำให้เหยื่อหรือทำให้ตัวเราเนี่ยมีอาการอัมพาตได้รุนแรงกว่างูเห่าทั่วไปด้วยคุณชนะ
และอาวุธสำคัญอีกอย่างหนึ่งของงูชนิดนี้คือมันสามารถพ่นพิษได้จากเขี้ยว
เฮ้ยพ่นพิษเหรอ พ่นจากเขี้ยวเนี่ยความยาวไปถึงสองเมตรอะ
ระยะไกลถึงสองเมตรเลย ระยะทำการมันสองเมตรเลยนะ
สองเมตรถ้ายืนอยู่ห่างมากกว่าสองเมตรก็รอด
แต่ถ้าไม่เกินก็ถือว่าเจ็บแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าหากว่า
โดนผิวหนังจะทำให้ระคายเคืองถ้าหากพิษเข้าตาอาจจะตาบอดได้อีก
ถ้าพิษเข้าตาทำไงอะ ก็เอาเชือกรัดไว้ที่คอ

เข้าตาแล้วก็ไม่ให้พิษแล่นสู่หัวใจไงคุณชนะ
งูเข้าตาคุณชิสาคุณเอาเชือกรัดคอ
โอเคไม่ตายด้วยพิษ ผูกคอตายไปเลยเฮ้ยพูดเล่นสนุกสนาน
อย่าทำจริงนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของหนุ่มคนนี้
เขาบอกว่าเขาโดนบูลลี่ยุคนี้สมัยนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วนะ
แล้วบูลลี่แล้วมันยังไงกันต่อล่ะเขาจะตอบโต้อย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
คือไม่ตำหนิติติงเรื่องรูปร่างกันแล้ว
เออทำไมคุณโดนมาเหรอคะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันแล้วกันแต่ทำไมเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น

คนอ้วนไม่ใช่ช้าง

คน น่ารักอะ
น่ารักอะน่ารักอะ
นี่ไงจงภาคภูมิใจในรูปร่างของตัวเรา
อาจจะอ้วนจะผอมแต่เราก็น่ารักได้

พี่พูดถูกนี่คือตัวแทนของหมู่บ้าน

กว่าจะอ้วนได้ขนาดนี้เสียไปหลายบาท
เราเข้าใจหัวอกกันและกันแล้วแหละตอนนี้สบายใจแฮปปี้
และสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้มี ห้า ท่านที่เป็นผู้โชคดี

นี่ครับรายชื่อของทั้งห้าท่านที่จะได้รับ
เสื้อยืดไทยรัฐทีวีกระเป๋าผ้า
และทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปด้วยเช่นกันค่ะ
ต้องครับ ถ้าใครพลาดแล้วพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไม่มีแต่พรุ่งนี้เจอกันสี่โมงเย็นนะคะ
วันนี้ลากันไปด้วยความน่ารักของหนูน้อยฟันน้ำนมที่ทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ

สบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง